คุณผู้ชมครับส่วนกรณีนี้น่าเกลียดจริงผมกล้าพูดเลย
รถจักรยานยนต์รับจ้างเขาขี่ของเขามาแล้วมีอีกคันนึง
เป็นมอเตอร์ไซค์ทั่วไปขี่ขึ้นมาแล้วทำแบบนี้
คุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยครับ
คือไม่รู้ล่ะมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้แต่เนี่ยครับ
มาประกบด้านข้างแล้วเห็นชัดเลยว่าเท้าซ้ายยันไปที่แฮนด์แล้วล้มตึง
ล้มตึงนิ่งเลยนิ่งเลยหัวฟาด เนี่ยครับกล้องหน้ารถบันทึกเอาไว้ได้ครับ
เขาเนี่ยกำลังขับมาบนถนนแล้วเห็นจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ด้านหน้าฝั่งซ้ายของถนน
แต่จังหวะที่จักรยานยนต์รับจ้างจะเบี่ยงมาเลนกลางเนี่ยมีรถจักรยานยนต์อีกคันมาด้วยความเร็ว
ประกบข้างไม่รู้ว่าขึ้นมาแล้วหลบไม่ทันหรือยังไงไม่รู้แหละ
แต่เอาเท้าถีบไปที่แฮนด์เขาเสียหลักล้มครับ
คนขี่ล้มหัวฟาดกลิ้งหลายตลบนิ่งไปเลยเคราะห์ดีนะรถเก๋งเนี่ยเขาเบรกทัน
ไม่งั้นเนี่ยไม่อยากจะคิด เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุดสอง มาโพสต์เอาไว้ครับ
ระบุ ถีบยันรถพี่เขาเฉยเลยเจตนาแบบนี้อันตรายถึงชีวิตได้
จิตใจทำด้วยอะไรช่วยกันแชร์ให้เอาคนผิดมารับกรรม
ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับบอกว่าเคราะห์ดีมากนะ
ที่พี่เขาสวมหมวกกันน็อกใช่ครับเนี่ยคุณผู้ชมเห็นความดีของหมวกกันน็อกยัง
เรียกร้องให้ตำรวจเร่งจับตัวคนก่อเหตุมาให้ได้
กล้องหน้ารถคันนี้นี่ก็จับไปคือหวิด

โอ้เกือบเบรกไม่ทันนะพี่ โชคดี

คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่าคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ทีมข่าวไปพบกับนายธนวัฒน์วัฒนากุลอายุห้าสิบหกปี
อยู่นู่นตำบลกระตีบอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างคันนั้นได้รับบาดเจ็บ

เปิดให้ดูแผลที่หัวเข่าที่มือที่เบ้าตามีเลือดออกในสมองเล็กน้อย
หมอนัดดูอาการอีกที ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนขอให้ไม่เป็นอะไรพี่
นายธนวัฒน์เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบสองพฤศจิขอไปฮะสิบสองพฤศจิกายน
นะครับเวลาสี่ทุ่มสิบสี่นาที
ขณะขี่รถจักรยายนฮอนด้าเวฟไอสีแดงดำ
ทะเบียนกรุงเทพมหานครมาจากพระรามสาม
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นสะพานต่างระดับใกล้ บี ที เอส วุฒากาศ
เปิดไฟเลี้ยวขวาจากนั้นก็เกิดอุบัติเหตุ

เขาบอกเขาไม่รู้อะไรอีกเลยครับคุณผู้ชมฮะ
มาเห็นคลิปเช้าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี่แหละนะครับ
เพิ่งจะทราบว่าตัวเองเนี่ยถูกคนขี่รถจักรยายนคันหลังถีบจนล้ม
ยืนยันว่าไม่ได้ขี่ปาดหน้ากันมาไม่ได้เฉียวชนกันมา
หรือถ้าเขาทำโดยไม่รู้ตัวก็น่าจะคุยกันดี
ฝากไปถึงคนถีบให้มาดูสิ่งที่เขาทำเกิดขึ้นอะไรกับพี่เขาบ้าง
ขณะนี้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนตลาดพลูแล้วนะครับ
แล้วขอบคุณเจ้าของคลิปที่นำมาเผยแพร่ประกาศตามหาคนก่อเหตุให้ครับ
จะต้องกลับทางเบี่ยงขวาเพื่อไป ราชพฤกษ์หรือบรมราชชนนีผมเลยเปิดไฟเลี้ยวขวา พอเปิดไฟเลี้ยวขวาสักพักหนึ่งก็แล้วรถ ก็เกิดอุบัติเหตุแล้วผมผมจำหมดสติจำอะไรไม่ได้เลย มีปาดมีเฉี่ยวชนกับใครมาก่อนเกิดเหตุไหมอะคะ ไม่มีครับถ้าถ้า
เท่าที่จำได้ไม่มีแต่ถ้า ตอนว่าเราไปปาดไปเฉียวอะไรเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันอันนั้นเราไม่รู้
แต่ก็ถ้ามันมีอย่างนั้นจริงก็น่าจะคุยกัน
รถคันอื่นถ้ามีกล้องหน้ารถตอนเกิดเหตุการณ์นะครับ
นำหลักฐานไปส่งมอบให้ได้ที่สนตลาดพลู
จะขอบพระคุณอย่างยิ่งครับตำรวจเขาจะตามตัวให้ได้ครับ